คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวต้องบอกว่าสาวคนนี้เนี่ย
ทั้งขาวทั้งสวยทั้งหมวยทั้งผมยาว
คุณผู้ชมเห็นสวยแบบนี้เชื่อไหม
นางอยู่เป็นโสดมาตลอดเวลาที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นสิบปี
เมื่อเธอโพสต์รูปคู่กับผู้ชายหน้าตาดีคนนึง
เนี่ยคนนี้ก่อนจะมีคนเข้ามาถามแล้วก็ตอบเองนะคะว่า
เนี่ยแค่พี่น้องกันนางเข้ามาตอบแบบนี้
เป็นดาราที่มีงานอย่างต่อเนื่อง
แต่ทำไมเลือกที่จะอยู่เป็นโสดไม่กลัวเหงาเฉาจนขึ้นคาน

ก็ยังคิดอยู่อาจจะตั้งแต่เกิด

แต่ว่ามันไม่ได้แบบจริงจังถึงขนาดเป็นแฟน
ก็เป็นคนแบบไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่ด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดไม่รู้จักกันจริงก็จะแบบดูแบบไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าหา
น้องหน้าตาดูเฟลลี่แถมน่ารักแบบนี้

บางทีสวยเกินไปไงผู้ชายไม่กล้าจีบ